นี่นะฮะคุณอุ้งอิ๊งแพทองทานชินวัฒน์
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับ
วันนี้ก็บอกว่าต้องขอให้กำลังใจคุณพิธาจริงนะครับ
แล้วยืนยันว่าพักเพื่อไทยเนี่ย โหวตเลือกนายกพรุ่งนี้สิบสามกรกฎาคม

เรื่องนี้จะกระทบต่อการจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยหรือไม่
คุณอุ้งอิงบอกว่าตอนนี้ยังสามารถเสนอชื่อคุณพิทาได้เหมือนเดิม

ส่วนที่สวอาจจะไม่อยากยกมือให้คุณพิธาเพราะเรื่องนี้
ก็เป็นสิทธิ์ของสวแต่พักเพื่อไทย
ขอยึดตามการตัดสินใจของประชาชนที่เลือกตั้งมา
ขอให้รอดูผลโหวตพรุ่งนี้ก่อนก็แล้วกัน
ยืนยันว่าพักเพื่อไทยจะสนับสนุนคุณพิทาให้เป็นนายกต่อไป
ขณะเดียวกันนะครับเรื่องของ
การที่สารลำนูนจะรับคำร้องหรือไม่รับคำร้อง
หรือกรกตมีมติส่งคำร้องแบบไหนอย่างไร
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะให้ความเห็น
เพราะว่าอาจจะกระทบกับเรื่องการเสนอชื่อคุณพิทาเป็นนายก
ขอให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารพัก
รวมถึงเป็นความเห็นของสวในการโหวตเลือกนายก
นะฮะ ซึ่ง ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร
ทั้งแปดพักร่วมรัฐบาลก็คงต้องหารือกันต่อไป
แต่ขอทำพรุ่งนี้ให้ดีที่สุดก่อน
ก็ต้องปล่อยให้ให้กระบวนการหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ดำเนินงานไปแต่ว่าในส่วนอันนี้ก็ก็ขอให้กำลังใจค่ะ
มองว่าเร่งรัดเกินไปไหมคะเพราะว่าอย่างทางก้าวไกลเอง
ก็มองว่ากระบวนการของกกตเร่งรัดเกินไป
เอาจริงนะอิงอาจจะแบบไม่ค่อยแม่นในเรื่องของกฎหมายมาก

แต่ว่าก็คิดว่าก็ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเขาทำไปแล้วกัน
อันนี้ไม่ขอไม่คอมเมนต์นะคะ
ก็อิงว่าก็ต้องแล้วแต่ทางสว.
แต่ว่าก็ต้องขอให้ดูในเรื่องของการตัดสินใจของประชาชนนะคะ

เพราะว่าตอนนี้ก็พรุ่งนี้แล้วนี่เนาะใช่ไหมคะ

ขณะที่หัวหน้าพักเพื่อไทย
นะครับทุกผู้ชมครับนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้ว
เรื่องหุ้นไอทีวีของกรกตไปยังศาลรัฐธรรมนูญไม่น่าจะมีปัญหาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
เพราะทุกอย่างก็เป็นไปตามนัดหมายยืนยันว่าตราบใดที่สารรัฐธรรมนูล
ยังไม่มีคำวินิจฉัยกรณีของคุณพิธา
ก็ถือว่าคุณพิทายังมีคุณสมบัติและมีความชอบทำในการถูกเสนอชื่อเป็นนายก
ส่วนการให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบกรณีที่สวระบุว่า
ใครที่ไปโหวตให้คุณพิธาเนี่ยอันนี้สุ่มเสี่ยง
ที่สวบอกการรู้ว่าคุณพิธามีปัญหาเรื่องคุณสมบัติแต่ยังโหวตให้อาจผิดถึงขั้นยุบพรรค
คุณหมอชนน่านบอกว่าเป็นการปรึกษาหารือไม่ถึงขั้นวิเคราะห์
เพราะว่าทางเพื่อไทยเนี่ยเหมือนกับไปปรึกษาฝ่ายกฎหมายว่าเอ๊ะตกลงยังไง
ซึ่งเมื่อดูข้อกฎหมายแล้วดูข้อเท็จจริงแล้ว
มั่นใจว่าสิ่งที่พักเพื่อไทยทำทำโดยชอบด้วยกฎหมาย
แต่ยอมรับว่าเป็นห่วงเพราะอาจเป็นข้ออ้าง
ให้สวเนี่ยไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายก
พักเพื่อไทยพูดอย่างชัดเจนว่าจะไม่ทิ้งพักก้าวไกล
นักข่าวก็ถามว่าได้ถามกลับก้าวไกลไหม

สมมุติกรณีที่ คุณพิธาโหวตไม่ผ่านสักที
แล้วจะร่วมตั้งรัฐบาลแล้วเปลี่ยนให้เพื่อไทยเป็นแกนนำเป็นนายกไหม

เราก็เป็นห่วงฐานะที่เป็นพรรค

เนี่ยเพราะเป้าหมายเราต้องการให้
พอมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในถ้ำกลางเนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นห่วงนะครับ
แต่ว่าข้อห่วงใยตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้ว

คอยที่จะแก้ไขปัญหา
แล้วก็ทำให้บรรลุเป้าหมายให้ได้
ส่วนผู้ชุมนุมหรือผู้ที่มาสนับสนุนก็
ก็มีสิทธิมีเสรีภาพในการแสดงออกนะครับ
ถ้าอยู่ในกรอบกฎหมายผมคิดว่าไม่เป็นปัญหานะ

มันเป็นคำถามที่ไม่พึงถามอย่างยิ่ง
เพราะ ทางพรรคก้าวไกลเขาเป็นผู้เริ่มการ
เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล

เราก็ย่อมเชื่อมั่นในความจริงใจของเขา

เราจะถามกลับว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น

อย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะครับ